แม่บ้านประจัญบาน สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิสดาเครือคงคาค่ะ ป๊อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง อะไรอะอะไรขนาดนั้นอะ เป็นอะไร แม่แม่แม่เดี๋ยวนี้แม่เป็นบ่อยมากเลยนะนี่วันก่อนโทรมาหาเฮ้ย แม่ลืมโทร ทำไมต้องกระชุ่มกระชวย พี่เดี๋ยวเล่า
หรือเปล่านู่นนี่ไหนเราไปดูซิเราก็ เอ๊ะ แล้วนี่แม่ใช้เบอร์อะไรใครโทรมา นั่นแหละโทรศัพท์ เอ้า ไม่ช่วยแม่ ตายแล้วแม่ แม่ลืมอะไรเบอร์นั้นนี่แม่บอกนะว่าแม่พักผ่อนไม่เพียงพอ
มันไม่ใช่แล้วหนูว่าแม่แก่
โอ้ แม่คิดอะ
แม่คิดอะไรอยู่พูดออกไปสิคะแม่คิดอะไรอยู่ คิดอยากจะด่าพวกแกสองคนอะแต่มันนึกไม่ออกเข้าใจป่ะมันติดอยู่ที่ริมฝีปากเนี่ย ยกแพ็คเลยแหละยกแพ็ค ต้องด่าคนนี้ไม่ได้ด่าหนู ขนาดด่าแม่ยังนึกไม่ออกเลยแม่อัลไซเมอร์แล้วล่ะ
ได้เป็นบ้าว่าแก่แล้ว ไม่ฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้นไม่ได้ นิดนิดหน่อยหน่อยๆแค่นี้ยังไม่ถือว่าเป็นอัลไซเมอร์ แน่แน่ แน่นอน แล้วมันต้องเป็นขนาดไหนมันถึงจะเรียกว่าเป็นอัลไซเมอร์ฮะ
ที่อภิษแบบว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ ลืมเก็บผ้าที่ตากลืม เบอร์เพื่อนเก่า ลืมเกาหลังให้น้องหมา ลืมไปว่ามี โอ้ย โอ้ย อัลไซเมอร์เนี่ย ใช่ อภิษพอเลย อย่าง นี้อภิษอยากรู้ใช่ ไหมว่า อัลไซเม อร์ เนี่ยคือมันคืออะไร แ ละเป็นยังไงแล้ว อยาก รู้ เป็น เป็น เป็น
มายังไง ไป ยังไง เอาอย่างนี้ วันนี้สวยสุขภาพดี ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ดีไหม ในช่วงนี้เลยค่ะ เนี่ย เป็น แล้วไม่รู้อ๋อดี สวยแซ่บเวอร์ สวยแซ่บเวอร์ นายแพทย์ชาญวิทย์อนุเคราะห์วิทยาอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและสมอง
โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ

อายุระแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและสมอง

สวัสดีค่ะคุณหมอ
มากเลยนะคะพี่มาเพราะว่าพี่สาวเราเนี่ยมีปัญหาทางประสาท

ทางนั้นก็หนักทางซีกซ้ายนะคุณหมอ

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ใครสงสัยอะไรเนี่ยถามคุณหมอได้เลย

เพราะว่าคุณย่าเป็นอยู่
ขอถามเลยว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันคืออะไรคะ?
ก็โรคอัลไซเมอร์นี่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าเป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่ง ค่ะ

คุณพระมีอะไรบ้างมีอัลไซเมอร์แล้วมีอะไรคะ

เป็นกลุ่มโรคซึ่งมีโรคอยู่ในหลายโรค เหรอฮะ

เกิดสมมุติมีเส้นเลือดสมองตีบ

มันมีเลเวลไหมคะว่าเป็นเลเวลไหนอะไรอย่างนี้บ้าง

ถ้าแบ่งง่ายก็ระยะแรกระยะกลางระยะท้าย
ต้องเป็นคนสูงอายุเท่านั้นหรือเปล่าคะที่เป็น

แบบวัยรุ่นอย่างกาวอย่างนี้เป็นได้ไหม

หมออย่าไปตอบเขาตอนนั้นจะลืมคำว่าวัยรุ่นอย่างกาว
เออแต่นี่ก็สี่สิบแล้วไง อายุ

เท่าไหร่ขึ้นไปนะคะหกสิบ หกสิบห้า

นานอีกนานแล้วสังเกตเริ่มต้นสังเกตยังไงดีคะ คือถ้า

ลืมที่จอดรถเนี่ยบางทีเราคนปกติเราก็เป็น
คือบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจามอะไรอย่างนี้
หรือบางทีถ้าผู้สูงอายุไปห้างใหม่

ถูก อ๋ออย่างนี้เป็นปกติ
เพียงแต่เราเออไม่ได้ตั้งใจหรือไม่มีสมาธิพอ

อ๋อหลงในที่ที่ไม่ควรจะหลง

คือพันธุกรรมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีส่วน

ใครนะ
คือคำว่ามีส่วนเนี่ยเราเจอผู้ป่วยอัลไซเมอร์
คือหมายถึงว่ามีพ่อเป็นลูกเป็น
มีบางคนมีพันธุกรรมบางอย่าง

คือพูดง่ายว่าเจอยีนบางชนิดเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงได้สิบเท่า
แล้วมันมีโอกาสอย่างอื่นที่ทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์ได้ไหมคะ
อย่างเช่นมีคนบอกว่าไม่ทานอาหารเช้าบ้าง
ไหมคะ มีครับก็คือผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆเราก็ยังไม่ทราบว่า
อะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์
แต่เราเชื่อว่าเกิดจากการปฏิบัติตัว
หรือเกิดจากสิ่งแวดล้อมหรือเกิดจากความเสื่อม
ซึ่งที่เราทราบเนี่ยเราพบว่าที่มีผลเนี่ยคือ
อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือถ้าเกินหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยโอกาสมากขึ้น

เพิ่มขึ้นทุกสิบปีเนี่ยสองเท่า

แปดสิบเนี่ยจะได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ๋อ

นอกจากอายุแล้วเนี่ยที่เจอกันบ่อยเลยคือเรื่องความเครียด

จะทำให้เขาบอกว่ามีสารบางอย่างในสมองเนี่ย
คือเป็นสารที่เหมือนกับช่วยซ่อมแซมเซลล์สมองเนี่ยหลั่งน้อย ก็คือห้ามเครียดห้ามซึมเศร้า มีอย่างอื่นอีกไหมคะ อย่างอื่นอย่างอื่น
เบาหวานความดัน ก็คือต้องดูแลตัวเองดีๆแต่คุณพ่อพี่กาวพี่กาว
ก็เล่นตลกให้ดูทุกวันสิ เออได้ไม่เครียดไม่ซึมเศร้า อุ้ยเล่นตลอดเลย บางทีพ่อก็ไม่
ขำ คือบางทีเล่นให้ดูพ่อก็เครียดเครียด ทำไมมีลูกแบบนี้ พ่อ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะลูกเอ้ยอย่างงี้ สำคัญเลยจะต้องเตรียมตัวยังไงที่

ไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนะคะ ก็ก็เอ่อ
ทำสิ่งตรงข้ามกับเมื่อกี้ที่ที่เราบอกว่าเป็นปัจ
อย่างที่เมื่อกี้ว่าถึงแม้อัลไซเมอร์เนี่ยจะเป็นในคนอายุ
มาก แต่ว่าความเสี่ยงพวกนี้มันสะสมมาเรื่อยๆ
อ๋อไม่ใช่ว่ามาดูแลตอนอายุ หกสิบห้า เราต้องดูแลก่อนหน้านั้น อยู่ดี หกสิบห้า มาเปลี่ยน ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้
ก็ต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นนะก่อนที่จะสายเกิน
ไปแต่อย่างนี้อยากจะมันก็ต้องฝึกความจำตลอดดิ

ปากกาเตรียมกระดาษเอาไว้
เดี๋ยวมาฝึกสมองไปพร้อมกันช่วงหน้าค่ะ

ครับผม